ที่ไปชนร้านไก่ใต้น้ำที่กลางเมืองหาดใหญ่สงขราจำได้เมื่อวานเล่าไปแล้ว
คนขับรถโดนซ้อมสะบักสะบอมปางตายเหมือนกัน
ล่าสุดมีภาพวงจรปิดขณะที่เจ้าของร้านกับรปภไล่ล่ารถคันนี้เสียงปืนดังสนั่นเลย
นี่ครับเสียงปืนดังสนั่นเสียงคนร้องกรี๊ดเสียงแตรรถรถขับไปชนโอ้โหเหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายกลางเมืองหาดใหญ่
นะฮะมีเจ้าของร้านที่โดนรถชนนะฮะก็คือพี่ลูกหมีกับพนักงานรปภของร้านไก่ใต้น้ำที่ถนนสาครมงคลอำเภอหาดใหญ่สงขลา
วิ่งตามสกัดดักหัวซอยท้ายซอยยิงปืนดักสกัดรถคันนี้
ขณะเดียวกันจังหวัดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
รถคันนี้ก็พุ่งออกจากร้านอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปเสียหลักพุ่งชนกับกระบะ
ซึ่งจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะท่ามกลางเสียงคนร้องด้วยความตกใจ
คนก็ร้องกรี๊ดด้วยความกลัว
ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายเจ้าของร้านกรูเข้าไปกระชากตัวนายพานุคนขับลงมาจากรถ
หลังพอกระชากมาได้โอ้โหตุ๊บสองตุ๊บคนละหมัดสองหมัด
แน่นิ่งอยู่กับพื้นแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้
นิ่งลงไปนะฮะตำรวจกับกู้ภัยก็มา
และภาพที่เห็นก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้
ที่เราเห็นว่านายพานุทำไมถึงแบบสะบักสะบอมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าเขาโดนซ้อมไงแล้วเห็นภาพนี้ก็เข้าใจได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ตำรวจตามไปอายัดตัวนายพานุที่โรงพยาบาล
ส่วนเจ้าของร้านกับลูกน้องก็โดนข้อหาเพราะต้องนำตัวไปสอบสวน
พี่ลูกหมีเจ้าของร้านยืนยันตัวเองคาใจคาใจนายพานุว่าไม่รู้จักกันมาก่อน
ทำไมมาก่อเหตุขับรถชนร้านแบบนี้
นายพานุเนี่ยถามว่าสิบปีก่อนจำเคยจำได้ว่าพานุเนี่ยเคยเปิดร้านขายสารพระภูมิอยู่แถวตะบนท่าข้าม
แล้วพี่ลูกหมีเองเนี่ยก็เคยไปซื้อไก่อยู่หน้าร้านขายสารพระภูมินั้นนะฮะ
แต่ไม่เคยมีเรื่องกับนายพานุมาก่อนแล้วไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ก็ยังงงว่านายพานุจะมาขับรถชนร้านของเขาทำไมนะครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งสองฝ่ายทั้งนายพานุที่เป็นคนขับรถ
กับฝ่ายพี่ลูกหมีแล้วก็พนักงานในร้านโดนข้อหาทั้งคู่นะครับนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยตำรวจแจ้งสามข้อหากับนายประดิษฐ์มุนีแนมหรือว่าพี่ลูกหมีเจ้าของร้าน
กับลูกน้องสามคนโดนข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
เพราะไปยิงปืนใส่เขาไปกระทืบทำร้ายร่างกายเขานะข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกาย
และร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ว่าทั้งสี่คนที่ขึ้นมาได้จอตอนนี้เขาใช้โฉนดที่ดินและเงินสดประกันตัวไปรวมแล้วหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ
แต่พานุเองก็โดนข้อหาพยายามฆ่าเหมือนกันเพราะขับรถไปชนเขานะฮะ
ตอนนี้เรื่องของคดีความก็เป็นไปตามรูปคดีความที่เกิดขึ้น
แต่ก็ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายตามพยานหลักฐานที่มีนะฮะ
เดี๋ยวนายพานุถ้าเกิดว่าเขาฟื้นอาการดีขึ้นก็จะสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปว่า
มูลเหตุจูงใจแรงจูงใจในการขับรถไปชนร้านเขามันเกิดจากอะไรนะครับ
รุปแล้วโดนคดีทั้งสองฝ่าย นะคะ ทั้งสองฝ่าย นะฮะ นะฮะแต่ว่า